นี่นะครับทางไทยรัฐเขาก็ลงมานะฮะ
ป๋องกระพลเคลียร์ซุกลูก
เปิดตัวน้องเป็ดน้ำนะฮะ
มีเมียเป็นเมียเด็กนะห่างกันยี่สิบปีคุณผู้ชม
แล้วหมายถึงว่าน้องเป็ดน้ำนี่คือลูกของพี่ป๋อง
นี่ให้ดูลูก นี่ ลูกป๋อง ไหนดูหน้าตาสิ ลูกน่ารัก
ลูกหน้าตาน่ารักมากเลยนะต่างจากพ่อมันมากเลย
ไม่สิแหมพ่อเขาเมื่อก่อนเขาคงจะดีแกนี่
ไหนล่ะป๋องกระพลเนี่ยนะผมจะบอกให้นะรุ่นเดียวกับคุณก้องนูโวนะ
เรียนมาด้วยกันกับคุณก้องนูโวแล้วดูสภาพหน้าป๋องกระพล
คนละสภาพเลยอะ นี่ นะฮะ เหมาะมากที่จะไปทำรายการพวกผีผีสัง
สาง ใช่เหมาะมาก เขาทำมาต้องนานแล้วด้วยมั้ง
เหมาะมากอย่างนี้นะเขาบอกช็อกเบาๆนะครับเมื่อตัวพ่อเรื่องผีนะที่ครองตำแหน่งคาสโนว่า
ป๋องกระพลเนี่ยถึงคราวเปิดตัวลูกชายน้องเป็ดน้ำซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้ซุกลูก
แค่คนไม่รู้เองอะตอแหลและป๋องกระพลเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะตอนเมียท้องเนี่ยนะ
ตอนเมียท้องเนี่ยทุกคนก็รู้เพื่อนของผมก็รู้ใครก็รู้
พี่ป๋องทำไมพี่ป๋องไม่บอกงุ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเด็กกูรู้
อ๋อจริงทั้งหมดคือเขาไม่ยอมบอกเขาซุกเอาไว้เนี่ยเพราะเหตุผลนี้

ก่อนนี้มันซุกลูกด้วยซุกกิ๊กด้วย

ก็เลยรู้เลยว่าอ้าวมีลูกแล้วนี่หว่า เออนะฮะ ทำไมพี่รู้ดีจังอะเนี่ย

ใช่นี่เขาบอกเขา

มีลูกได้แม้กระทั่งอายุห้าสิบแล้ว

หรือเปล่าลูกป๋องแน่นะลูกป๋องแน่นะ
บอกดีใจนะที่คนชื่นชอบลูกของตนเองนะครับ
ส่วนเรื่องวางแผนให้ลูกในอนาคตเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้แผนอะไรเป็นพิเศษนะครับ
แค่ขอให้ลูกเป็นคนดีมีน้ำใจก็พอแล้ว
แต่ก่อนหน้านี้ไปเจอมันผมโกรธมันมาก

ผมถามว่าพี่ป๋องข่าวที่พี่ป๋องตายน่ะผมบอกเลยนะ
ลงกันสองก็พ้นตายแล้วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
บอกว่าผมตายยากไอ้หนุ่มกูตายยากมากเลย

เอาสิรอได้ไหมได้ไหมรอลูกพี่ป๋องมาได้ไหม
คุณตายแน่คือผมบอกเลยถ้าแบบทำอย่างนั้นนะ
ผมเนี่ยจับลูกคุณตัดจูลูกคุณเลย
นี่ห่วงลูกสาว เหมือนอย่างที่แกเคยโดน ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบ